ถึงบอกว่าสินห้าเนี่ยรักษาให้มั่นโดยเฉพาะสินข้อที่ห้าสุราเมระยะ
เพราะถ้าเกิดว่ากินสุราเข้าไปขาดสติเนี่ยนะ
แม้แต่พ่อแม่บังเกิดกล้าวคุณก็ฆ่าได้ทำร้ายร่างกายได้
ที่จังหวัดบุรีรำค่ะลูกชายวัยสามสิบเก้าปีติดเหล้าเนี่ยอย่างหนักเลยนะคะ
งอมแงมเลยค่ะ กินเหล้าเสร็จปุ๊บเกิดอาการหลอนคืออยู่ในบ้านหลังนี้เลย
ปีนขึ้นไปบนต้นไม้จะผูกคอฆ่าตัวตายแต่ปรากฏว่ากิ่งไม้มันหักลงมา
หลังจากที่ตกลงมาแล้วสิ่งที่เขาทำคือไปคว้าจอบ
เอาไปตีพ่อที่นั่งอยู่ที่เปรย์พ่อเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะบาดเจ็บสาหัส

ค่ะ คือเหตุการณ์นี้ลูกชายชื่อว่านายสามารถ
วัยสามสิบเก้าปีก่อเหตุทำร้ายร่างกายพ่อบังเกิดเกล้า
พ่อเนี่ยชื่อว่านายชาลีอายุหกสิบเอ็ดปีนะคะลุงชาลีแกเจ็บสาหัสเลยนะคะ
เพราะถูกลูกเนี่ยใช้จอบตีหัวคุณ นี่ต้นไม้ที่ตอนแรกที่นายสามารถจะขึ้นไป
ผูกคอตายนะเมื่อสักครู่นั่นแหละค่ะคือหลังเกิดเหตุแล้วนะ
เพราะดีที่ญาติแล้วก็ชาวบ้านเห็นเข้าก็เลยตะโกนร้องห้ามจากนั้นก็ช่วยกันนำตัวคนเจ็บเนี่ย
ส่งโรงพยาบาลนางรองนะคะ ป้าชิ้นเนี่ยป้าของผู้ก่อเหตุเล่าบอกว่า ครับ
นายสามารถอาศัยอยู่กับพ่อเพียงสองคนในบ้านจุดเกิดเหตุมีพฤติกรรมก็คือชอบดื่มเหล้าเป็นอาจิน
เป็นนิสัยจนติดอะติด งอมแงมแบบติดเรื้อรังอะค่ะที่ผ่านมานายสามารถคนนี้ยังไม่เคยทำร้ายใครครับ
แต่ไม่ได้แปลว่าอนาคตจะไม่ทำร้าย ไงนะคะ พอขาดสติแล้วนะ ป้าเล่าต่อบอกว่าในวันเกิดเหตุเนี่ย เขา ผูกปมแล้วเนี่ยเนาะฮะ
นายสามารถมีท่าทางแปลกคือเหม่อลอยผิดปกติแล้วจู่ค่ะ
ก็ตะโกนเสียงดังลั่นเลยนะคล้ายกับว่าสติแตกอะอยากตายอยากตายอยากตาย
แล้วก็บอกให้ ช่วยฆ่าเขาหน่อย นายสามารถบอกแบบนี้นะคะ นะ ครับ ครับ
จากนั้นนายสามารถก็ปีนขึ้นไปบนต้นไม้แล้วก็พยายามที่จะผูกคอตาย
แต่คุณค่ะกิ่งไม้เกิดหักยังไม่ถึงคราวของเขา ไม่ถึงคาด
เออยังไม่ถึงคาดนะฮะทำให้ตัวเขาเนี่ยร่วงลงมานะฮะ
ต่อมานายสามารถคนนี้ก็เดินไปถือจอบแล้วเอาจอบที่ถืออยู่ในมือเนี่ย
สับหัวพ่อบังเกิดกล้าวที่นอนเล่นอยู่ที่เปรย์แล้วตัวเองก็หลบหนีไป
แล้วลูกเขามีอะไรเขาบ่นอะไรไหมเป็นโรคซึมเศร้าหรืออะไรไหม
ไม่เมื่อเช้านี่เห็นเดินไปแบบลอยๆออกไปข้างนอกรองเท้าไม่ ใส่ไงเรากลับมา เดินเดินเดินเหมือน กับคน จ้ะ เหม่อลอย

จากนั้นเขาไปบอกใครเห็นว่าเดินไปบอกใครพระอะไร
ตอนเช้า เดินไปบอกพระ แถววัด โมงเช้า จ้า

ทีนี้อีกหนึ่งคนที่เราไปคุยด้วยชื่อ
คุณสุรัตน์เป็นญาติของคนก่อเหตุ
บอกว่าสาเหตุที่นายสามารถซึ่งเป็นตัวลูกลงมือทำร้ายคนที่เป็นพ่อ
น่าจะเกิดจากอาการหลอนประสาทหลอน

อาจจะเกิดเหตุการณ์ปิตุฆาตก็ได้นะครับคุณผู้ชม
ล่าสุดค่ะคนที่เป็นพ่อเนี่ยก็ยังเป็นข่าวดีหน่อยนะคะ
พ้นขีดอันตรายแล้วสามารถพูดคุยได้แล้ว
แต่พ่อบอกว่ายืนยันเลยนะ
ว่าจะแจ้งความกับตำรวจเอาเรื่องลูกให้ถึงที่สุด